ครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสวนเมลอนสีเหลืองอร่ามที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อย

ติดตามพร้อมกันในช่วง เกษตรทำ เงิน เกษตรทำเงิน
เมลอนลูกโตกรอบหวานแบบนี้ได้มาก็เพราะว่า
มีการควบคุมความชื้นของอากาศและแสงได้อย่างดีเลยล่ะครับ
ผลผลิตที่ดีเนี่ยก็มาจากการเอาใจใส่ทุกรายละเอียดในทุกวันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
แต่ปลูกเมลอนการควบคุมทั้งหมดให้ได้นั้น
ก็เป็นสิ่งที่ลำบากสำหรับเกษตรกรบ้านนากลางพังงามาก่อนเช่นกันนะครับ
โรงเรือนเมลอนที่นี่ควบคุมแบบไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันครับ
ตามมากันเลยที่สวนเมลอนแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านนากลางสมาร์ทฟาร์ม
อยู่ที่ตำบลโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ส่วนคนนี้ก็คือเจ้าของสวนเมลอน สี่ร้อยยี่สิบ ต้นครับ
ผู้ใหญ่หม้อหรือผู้ใหญ่สมบัติยกเชื้อนี่เอง
มือถือหรือสมาร์ทโฟนใครก็มีไว้ติดต่อสื่อสารนะเนาะ
แต่ที่นี่สมาร์ทโฟนสำหรับเกษตรกรสวนเมลอนแห่งนี้
เขานำมาใช้เก็บข้อมูลพืชทั้งหมดเอาไว้ในแอปพลิเคชันครับ
ก็เพื่อให้บอกว่าในโรงเรือนมีอุณหภูมิเท่าไหร่
ความชื้นในดินความชื้นในอากาศและแสง
แล้วจะทำการควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยผ่านแอปพลิเคชัน
บนมือถือต่อไปอีกทีนั่นเองครับ
ผู้ใหญ่หม้อครับที่ใช้สมาร์ทโฟนควบคุมผลผลิต

ใช้ระบบแอปมาควบคุมข้อมูลของพืชทั้งหมดนะครับ
ผลผลิตเราได้ถึง เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งในแต่ละรอบในรอบเจ็ดสิบห้าวันนะครับ
เราก็สามารถ มีรายได้ถึงสี่ถึงห้าหมื่นบาทครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเสียเงินเสียเวลากับการดูแลผลผลิต
ได้มาเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
แต่ครั้งนี้นำสมาร์ทโฟนมาใช้ประโยชน์
ทั้งในการควบคุมคุณภาพผลผลิต
ช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของแรงงาน
แล้วผลผลิตส่วนใหญ่ก็ขายผ่านออนไลน์

ผมทราบมาว่าเมลอนเนี่ยมีการจองตั้งแต่เริ่มปลูกเลยล่ะครับ
สมาร์ทโฟนสำหรับเกษตรกรที่นี่
ทำให้มีการเพิ่มพื้นที่
เพื่อขยายปลูกพืชชนิดอื่นเพิ่มเติมอีกด้วย
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ